มันจะเสื่อมเสียต่อ วิชาชีพครูนะฮะ วิชาชีพ
นายประสิทธิชัยจบการศึกษาระดับสูงสุดคือปริญญาโท
วิชาเอกการศึกษามหาบัณฑิตบริหารการศึกษาจากมหาวิทยาลัยชื่อดังแห่งหนึ่ง
พ่อเป็นตำรวจนอกราชการแล้วก็แม่เป็นครู
โดยนายก๊อฟก็อาศัยอยู่กับพ่อและแม่ที่จังหวัดลบบุรีแล้วครับ
นายก๊อฟนะครับก็แต่งงานเมื่อเดือนเมษายนปีหกสิบที่ลบบุรี
กับหญิงสาวซึ่งมีอาชีพเป็นครูเช่นกันก็คือครูปอย
สอนอยู่ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาแห่งหนึ่งในจังหวัดลบบุรีนะครับ
ก่อนถูกจับกลุ่มนายกอล์ฟรับราชการครูในตำแหน่งผอ.โรงเรียนในจังหวัดสิงห์บุรี
โดยเพิ่งย้ายมารับตำแหน่งผอโรงเรียนเมื่อเดือนมีนาคมปีที่ผ่านมา
ซึ่งก็ถือว่ายังไม่ถึงปีแล้วก็ยังไม่ผ่านโปรนะครับ
ก่อนหน้านี้นายก๊อฟเป็นครูสอนอยู่ที่โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดลบบุรี
ซึ่งบ้านของเขาก็อยู่ที่จังหวัดลบบุรี
แล้วก็มีรายงานว่าเขาเป็นครูสอนยิงปืน
ที่ทุกคนรู้จักกันในนามครูก๊อฟนะครับ
คุณผู้ชมครับช่วงนี้ทางโรงเรียนอีกโรงเรียนหนึ่ง
ก็คือโรงเรียนสิงห์บุรี โรงเรียนอ่า
โรงเรียนสิงห์บุรีเนี่ยไม่เกี่ยวข้องกับที่เกิดเหตุการณ์นี้นะ ใช่ครับ
นายกอล์ฟไม่ได้เป็นผอของโรงเรียนที่ชื่อว่าโรงเรียนสิงห์บุรีนะ
ใช่เพราะว่าข่าวเมื่อวานนี้มันคือตอนที่รายงานข่าวก็จะบอกว่า
โรงเรียนแห่งหนึ่งในจังหวัดสิงห์บุรี
แต่พอมันเรียกไปมันก็จะกลายเป็นโรงเรียนสิงห์บุรีโรงเรียนสิงห์บุรีค่ะ
ซึ่งตอนนี้เด็กของโรงเรียนสิงห์บุรีเองเนี่ย
เขาออกมาติดแฮชแท็ก
เพราะเดี๋ยวจะเกิดการเข้าใจผิด

แต่นายกอล์ฟไม่ได้เป็นผอโรงเรียนสิงห์บุรีนะ
ต้องแยกกันให้ชัดเจนนะฮะ
เรื่องของการฝึกใช้ปืนของนายกอล์ฟเนี่ยนะครับ
จากการที่ทีมข่าวของเราได้ไปพูดคุยกับครูคนสนิทในโรงเรียน
ก็บอกว่าเท่าที่รู้จักกับนายกอล์ฟ

บางครั้งก็เหมือนจะอ่อนน้อมแต่บางครั้งก็พูดไม่ฟัง
เท่าที่รู้จักก็เคยทราบว่าเป็นคนชอบเล่นปืน
มีปืนติดกล้องแล้วก็ปืนเก็บเสียงนะครับ
อืมซึ่งครูคนสนิทในโรงเรียนเนี่ยนะคะ
ก็บอกว่าพอเนี่ยเคยเอาปืนติดกล้องแบบอัดลมเนี่ย
ยิงนกเล่นที่โรงเรียนอยู่บางครั้ง
นอกจากนี้เนี่ยเป็นคนชอบบิ๊กไบท์แล้วก็มีรถจักรยานยนต์หลายคันด้วยนะคะ นะครับ
จากเรื่องของนายกอล์ฟเรามาดูที่เรื่องของชุดจับกลุ่มกันบ้างดีกว่านะครับ
ซึ่งจริงแล้วชุดจับกลุ่มเป็นการทำงานของหลายฝ่ายเหลือเกินนะครับ
ไม่ว่าจะเป็นพบตรเป็นผู้สั่งการ
รวมถึงผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็รับผิดชอบต่อเนื่อง

ทีมสืบสวนของกองปราบ

ทีมสืบสวนของกองบังคับการสอบสวนกลาง
แล้วก็ตำรวจภูทรลบบุรีเป็นหน่วยร่วม
นี่ทั้งหมดทั้งมวลในการที่จะสามารถจับกลุ่มนายกอล์ฟได้นะครับ

แล้วการแถลงข่าวก็มีการเชิญผู้ที่ร่วมจับกลุ่มทั้งหมดเนี่ย

และคนที่ยืนเป็นแผง หลังโต๊ะพบตร.
คุณผู้ชมจะได้เห็นชุดจับกลุ่มชุดหนึ่งที่ชื่อว่าชุดฮานุมาน

ชุดฮานุมานเป็นใครอย่างไร
ตอนนี้กลายเป็นพระเอกส่วนหนึ่งนะคุณที่ยืนอยู่ข้างหลัง

ที่โอ้โหปิดบังใบหน้าอำพรางตัวเพราะว่ามันต้องเป็นชุดของเขา

ชุดฮานุมานเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองบังคับการปราบปราม
ถือว่าเป็นหน่วยกำลังหลักในการตรวจค้นจับกลุ่มคดีสำคัญ
รวมทั้งสนับสนุนภารกิจของหน่วยงานในสังกัด
โดยมีการส่งเจ้าหน้าที่ไปฝึกหลักสูตรต่างทั้งในและก็นอกประเทศ

และในคดีนี้ชุดฮานุมานเป็นผู้ลุยไปจับกลุ่มนายกอล์ฟผู้ต้องหา
ในตอนเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมที่ผ่านมา
และเป็นการจับกลุ่มโดยละม่อมปลอดภัยทุกฝ่ายนะครับ
เราก็เลยอยากรู้ว่าชุดฮานุมานจุดเริ่มต้นและความสำคัญเป็นอย่างไร
ซึ่งพลตำรวจตรีจีรภพภูริเดชผู้บังคับการปราบปรามเมื่อเช้าไม่ได้ไปนั่งโต๊ะแถลงนะครับ
เพราะว่าคงทำหน้าที่คุมตัวผู้ต้องหาอยู่ที่กองปราบนะครับ

หลังจากที่ได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้บังคับบัญชากองปราบแล้ว
หมายถึงพลตำรวจตรีจิรภพเนี่ยนะ พลตำรวจตรีจิรภพเองมีแนวคิดบอกว่ากองปราบ
ก็ต้องมีชุดปฏิบัติการของหน่วยตัวเองเพื่อจะได้เรียกใช้สำหรับภารกิจต่าง
เนื่องจากหน่วยคอมมันโดซึ่งเคยสังกัดกองปราบเนี่ย
ก่อนหน้านี้แยกตัวไปสังกัดอยู่ในกองบังคับการตำรวจมหาดเล็กราชวรรลบ
รักษาพระองค์ ซึ่งก็เลยได้มีการขอเสนอตั้งกองกำกับการสนับสนุนกองบังคับการปราบปรามขึ้นมาแทนนะครับ
โดยมีพันตำรวจเอกวิจักรตารมเป็นผู้กำกับการและก็ควบคุมหน่วยปฏิบัติการพิเศษหรือสวาทของกองปราบ
คุณได้ยินบ่อยนะหน่วยสวาสตร์ ซึ่งผู้บังคับการกองปราบเนี่ย
บอกว่าการใช้ชื่อหน่วยสวาท มันอาจจะใช้ไม่ได้คุณ เพราะว่าชื่อหน่วยสวาทเนี่ยเป็นชื่อเรียกขานหน่วยปฏิบัติการพิเศษในต่างประเทศ
เอามาใช้ในบ้านเราเดี๋ยวหน่วยปฏิบัติการของเราไม่มีชื่อเป็นเอกลักษณ์ของหน่วย
ก็เลยเอ๊ะหาชื่อที่เหมาะสมว่าจะเอาไงดี และกองปราบเนี่ยถือเป็นหน่วยงานขึ้นตรงของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลางถูกต้องไหม
โดยผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางมีรหัสเรียกขานว่านารายหนึ่งนี่รหัสของตำรวจเขา
ทำให้ผู้บังคับการกองปราบคิดว่าพระนารายณ์ในร่างอีกภาคหนึ่งก็คือพระรามในเรื่องรามเกียรติ์
มีทหารเอกคู่ใจคือฮานุมานผู้มีอิทธิฤทธิสูงส่งคล่องแคล่วแล้วก็รวดเร็ว
สามารถสู้รบกับทศกัณฐ์และเหล่าร้ายได้เป็นอย่างดี
จึงนำมาตั้งชื่อเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษของกองบังคับการปราบปราม
ในชื่อว่าฮานุมานกองปราบนั่นเองนะครับ
ก็ฮานุมานกองปราบเนี่ย คนนึกว่าโอ้โหเป็นกองร้อยหรือเปล่า

จริงแล้วขณะนี้มีกำลังอยู่สี่สิบนายนะคุณ
การฝึกอบรมหลักสูตรทั้งต่อต้านการก่อการร้ายอรินทราช

ถือว่าเป็นชุดปฏิบัติการที่มีความสำคัญอย่างยิ่ง
แล้วก็เป็นชุดที่ไปจับกลุ่มผู้ต้องหาสำคัญในคดีต่าง
รวมถึงในคดีชิงทองฆ่าสามศพลบบุรีนี้ด้วยนะครับ
ก็เลยเอาข้อมูลมาให้คุณผู้ชมได้รับทราบกันนะครับ
เพราะว่าเราเห็นโอ้โหยืนกันเท่เลย
อยู่หลังโต๊ะแถลงข่าวของพบตรนะฮะ